คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราวันนี้ค่ะ
ขอเริ่มกันที่ข่าวสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะคะ
จากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะกับนักแสดงเจ้าบทบาท
คุณอ้อยกาญจนาจินดารัตน์ค่ะ
โดยหลังจากทราบข่าวร้ายคนบันเทิงได้โพสต์ภาพแสดง
ความเสียใจมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณฮันนี่พัดสอน
เพื่อนสนิทของพี่อ้อยกาญจนาพี่เต๋าสมชายคุณยุ้ยจีรนัน
ที่เคยร่วมงานละครกับพี่อ้อยหลายเรื่อง
รวมไปถึงผู้จัดคนดังพี่เอสุภาชัยแล้วก็พี่แอนทองประสมค่ะ
ที่โพสต์ภาพพี่อ้อยกาญจนากับสามีระหว่างไปออกรายการ
เสือสิงกระทิงแซ่บเขียนข้อความว่า
เป็นภาพเมื่อสองอาทิตย์ก่อนค่ะที่พี่อ้อยนั้นมาออกรายการ
โดยที่ไม่ทราบมาก่อนว่าพี่อ้อยนั้นไม่สบาย
ขอให้พี่อ้อยหลับให้สบายคิดถึงพี่เสมอค่ะ
อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ถือเป็นคู่ขวัญของพี่อ้อยนะคะ
นั่นก็คือซุปตาอย่างพี่เบิร์ดทงชัยค่ะ
ที่ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยและภาพสมัยเล่นภาพยนตร์
ด้วยรักและผูกพันพร้อมกันนั้นนะคะ
พี่เบิร์ตค่ะยังได้ส่งคลิปเล่าความรู้สึกที่มีต่อ
พี่อ้อยกาญจนาที่ถือเป็นเพชรน้ำงาม
ของวงการบันเทิงด้วยค่ะ ครับตกใจมากครับท่านผู้ชมครับ
พี่อ้อยพี่อ้อยเพิ่งเจอกับเบิร์ตเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานมานี้เองพี่อ้อยได้ดูแลเบิร์ตแล้วพี่อ้อยเป็นคนหนึ่งนะช่วยให้เพลงด้วยรักและผูกพันนั้นอยู่ในใจของทุกคนช่วยให้เบิร์ตได้มีวันนี้พี่อ้อยน่ารักมากครับพี่อ้อยขยันพี่อ้อยสวยพี่อ้อยดีทุกอย่างเลยครับเป็นเป็น
เป็นเป็นคนที่น่าจะเอาเยี่ยงอย่างและเบิร์ตดีใจที่เบิร์ตได้ทำงานกับพี่อ้อยในวันนั้นด้วย
ทางด้านนักแสดงหนุ่มอย่างปั้นจันปรมะนะคะก็ถือว่าเป็นหลานแท้ๆของแม่อ้อยกาญจนาค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ของปั้นจันเป็นพี่สาวแท้ของแม่อ้อย
คือคุณปั้นจันก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนที่น้าอ้อยจะเสีย
แม่ของตัวเขาเนี่ยโทรไปหาที่โรงพยาบาลแต่ว่าไม่ทันค่ะ
แล้วการสูญเสียครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะกระทันหันมากนะคะ
โดยหลังจากนี้จะช่วยดูแลและช่วยให้กำลังใจครอบครัวของน้าอ้อยต่อไปด้วยค่ะ
ก็ที่จริงเจอน้าอ้อยมาตั้งแต่คือผมเกิดมาก็น้าอ้อยก็เลี้ยงผมมาด้วยนั่นแหละครับ
วิ่งเล่นกันมากับลูกสาวน้าอ้อยน้องเพลง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ทางลูกหลานแล้วก็ญาติพี่น้อง
ได้เข้าไปดูทุกวัน
คุณหมอก็บอกว่าให้ญาติมาอยู่ข้าง
เมื่อวานผมเนี่ย ผมคือคุณแม่โทรมาตอนประมาณ
บ่ายสองบอกว่าน้าอาการไม่ค่อยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็วิ่งวิ่งไปวิ่ง
แต่ว่าผมถึงหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎพอดีแล้วคุณน้าก็เสียพอดี
มันค่อนข้างเร็วไปหน่อยเพราะว่าน้าเพิ่งหกสิบเอ็ดนะฮะ
แล้วก็ที่จริงมันมี timing ที่ควรที่จะแบบว่า
อยู่อีกนิดนึงได้นานกว่านี้อะไรแบบ
โดยเมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ทางครอบครัวของคุณอ้อยกาญจนานั้น
ได้จัดพิธีรดน้ำศพที่วัดมกุฏมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร
โดยมีคนในวงการบันเทิงมาร่วมงานค่ะ
ที่คุณปั้นจันปรมะเกมสารติค่ะ
แล้วก็คุณส้มชนะการสุชาวงวิไลรองเขามูลคดี
ด้านลูกสาวค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเผยว่า
แม่อ้อยนั้นเป็นหัวใจกล้ามเนื้ออ่อนแรงเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วก็มาทราบว่าเป็นมะเร็งเนื้อเนื้อเยื่อหุ้มปอด
แล้วก็กระดูกระยะลุกลามเมื่อเกือบสองปีก่อน
แต่การเสียชีวิตแพทย์นั้นได้แจ้งว่า
เกิดจากโรคหัวใจกล้ามเนื้ออ่อนแรง
และมาซุดช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
โดยในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก

บันเทิงไทยรัฐค่ะต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อประมาณสี่โมงที่ผ่านมา
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ